เรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อคุณผู้ชมฮะ ข้างหลังนี้เนี่ย ค่ะ ครับ
คือตัวสามีภรรยาอยู่กินกันมามีลูกด้วยนะ
แต่เชื่อกันคนละแบบ ฝั่งสามีเชื่อในลัทธิลูซิเฟอร์เคยได้ยินไหม
เคยได้ยิน เป็นมารตกสวรรค์คือเป็นทูต
แล้วโดนพระเจ้าขับไล่ลงมา แต่ทีเนี้ยตัวภรรยาไปดูดวง ค่ะ
แล้วฝั่งสามีไม่พอใจ ตีเอาตาแตกเลยอะ แล้วก็ขังอยู่ในห้องด้วยครับ อา โอ้โฮ
โดนผู้ชายคนหนึ่ง ทำร้ายร่างกาย ปากแตก
เคยโดนทำร้ายร่างกายมาทั้งหมดแบบ หกเจ็ดครั้ง หนูโดนนั่งลงไป
แล้วเอาแบบน้ำยา น้ำยาขัดห้องน้ำอะ
ลาดหัวลาดตัวแล้วก็ให้หนูนั่งอยู่อย่างนั้น
เขาฆ่าแมวไปทั้งหมดหกตัว
ขออภัยแล้วค่ะแต่ว่าเมื่อคืนโดนตก
ตอนท้องโดนเตะท้อง โดนตบจนตาแตกจนคิ้วแตก
แล้ววันนี้เขามาโวยวายด่าพ่อด่าแม่เราทุกอย่าง
เธอระบายอารมณ์ผ่านไลฟ์ครับคุณผู้ชมครับ
คุณถากันธิดาอายุยี่สิบสองปีก็โดนสามีทำร้ายร่างกาย

ตาแตกจมูกแตกดูดิ

คือรัฐธิของฝั่งสามีเขาห้ามดูดวงใช่ไหม
แล้วพอเมียไปดูปุ๊บ ใช่ แล้วพอมาบอกเข้าสามีโมโหฮะ

ซ้ำยังโดนขังไว้ในห้องเช่าที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ
พอเธอหนีออกจากห้องเช่ามาได้ทำยังไง

สามียังตามมาราวีไม่เลิกครับ
เธอยังเล่าต่อว่าเธออยู่กินกับสามีมาสองปี

อยู่ด้วยกันมานี่นะ สามีเนี่ยอารมณ์รุนแรงเหลือเกิน

เพราะว่าสามีเป็นลูกคนรวย
สามีเนี่ยมีบ้านทำโรงงานหล่อพระในอำเภอพยุหคีรี

โมโหนักสามีก็บอกมันขัดกับหลักความเชื่อที่เขาเนี่ยนับถือลูซิเฟอร์
อย่างที่บอกเป็นทูตสวรรค์ครับที่โดนโดนพระเจ้าขับไล่ลงมานะ

วานนี้เองค่ะ ก็คือตบหน้าห้าที แล้วก็ที่หัวเขียวก็กระแทกค่ะ
ถึงแม้ว่าเธอจะตอบโต้อะไรไม่ได้สู้กลับไม่ได้แต่
ก็คือนายกฤษณัทอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยมาสอบปากคำ
กฤษณะก็มาแหมไม่ได้มาคนเดียวพาพ่อมาด้วยฮะ

แล้วก็บอกนะว่าผมลูกผู้ชายเต็มร้อย

ที่ตีเนี่ยที่ตีเมียเนี่ยนะ
ตีเพราะรักนะพี่เบิร์ต แต่ถ้าเมียจะขอเลิกผมยินดี ฟังกฤษณัทหน่อย ครับ
ผมลูกผู้ชายจัดเลยพี่

ผมลูกผู้ชายพอครับพี่ เต็มร้อย

ทำจริงครับผมลูกผู้ชายจัดเมื่อกี้

รักครับพี่ทำเพราะรักเลยครับ
ที่เขากล่าวหาว่าเราทำร้ายแมวฆ่าแมวนี่จริงไหม
ทำร้ายแมว ผมไม่ทำร้ายแมวนะครับพี่แบบว่า ลองเอาแมวมาใกล้ๆผมแหละว่ามันจะเดินมาเข้าใกล้ผมไหมพี่
ถ้าผมทำร้ายหาหลักฐานมาได้เลยครับว่าผมทำร้ายแบบไหน
แล้วตอนนี้เขายืนยันบอกอยากจะเลิกกับเราเราว่าไงครับ

ทำกล้ารับแต่สิ่งที่ทำคือไปตีผู้หญิงนะ

อย่าลืมว่านั่นคือแม่ของลูกคุณด้วยนะ เออมีลูกด้วยกันน่ะ
จากนั้นกฤษณัทก็เข้าไปให้ปากคำกับตำรวจครับแล้วก็เจรจากไกล่เกลี่ยกับฝั่งภรรยา
ตกลงก็เลิกกันเด็ดขาด ฝั่งภรรยาเนี่ยนะฝั่งลูกสาวก่อนลูกสาวไปอยู่กับใครอะ

ตัวคุณถาการธิดาก็ได้สิทธิ์ดูแลลูกไป แล้วฝั่งกฤษณัทก็จะส่งเสียให้ ห้าพัน บาทต่อเดือน

ฝั่งกฤษณัทอดีตสามีเนี่ยส่งข้อความมาข่มขู่ต่างนานา
อ้าวไหนว่าเลิกกันแล้ว เลิก เออ ไหน
บอกลูกผู้ชายจัดเลยอะ เขาขู่ยังไงพี่เบิร์ตเขาบอกว่า พ่อมึงอะอุ๊ยมาเจอพ่อกูยิงแน่

พอฝ่ายหญิงบอกเดี๋ยวจะแคปส่งตำรวจนะ อีกฝั่งบอกกูไม่กลัว พ่อกูใหญ่ เออแล้วพี่เขยฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็กระจอก เดี๋ยวมาดูกันว่าใครใหญ่ เออ โอ้ เออ เออ เออ เออ
เป็นคนเดินเกมนะ เกมอาจจะพลิกโอ้โหนี่พูดเป็น ลูกผู้ชายจัดจริง
น้ำแข็งใจเย็นพี่ขอไว้ใจเย็น
พอโดนข่มขู่แบบนี้ครับคุณถากันธิดาก็ต้องต้องพาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยย้อนกลับไปแจ้งความที่โรงพักอีกรอบหนึ่ง
ตำรวจก็เลยต้องเรียกกฤษณัทมา กฤษณัทมาคุยกันอีกรอบมา คุยกันใหม่อะ
คราวนี้พ่อของกฤษณัทขอตัดปัญหาด้วยการ หยิบแบงค์พันมาสองใบให้กับอดีตลูกสะใภ้
ก็คือหยิบให้คุณถาการธิดาเนี่ย ค่าอะไร
ให้ไปซื้อซิมมือถือใหม่ฮะ เพื่อที่จะได้เปลี่ยนเบอร์ไปเลยไง อ๋อไม่ต้อง
ลูกผมจะได้ไม่ต้องไปรังความคุณถากันธิดาอีก

แก้ปัญหาที่ต้นเหตุเห็นไหม

เลิกกันแล้วก็ตัดขาดให้หมด
คุณถาการนิดาทำสัญญาต่อหน้าตำรวจว่า
จะไม่ให้ข้อมูลใดกับนักข่าวอีก
ส่วนพ่อเนี่ยในฐานะเป็นพ่อจะดูแลลูกชายให้มันดี

ก่อนที่ทั้งหมดเนี่ยก็แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมันครับ
จะจบแค่นี้จริงหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชม